ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยสันติสุขกับกลุ่มมาราปาตานี
โดยนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะครับว่า
ได้พูดคุยกับผลเอกทวีปเนธนิยมถึงกระแสข่าวที่บอกว่า
อยากจะกลับไปเกษียณอายุราชการในตำแหน่งประธาน

แต่ว่าเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้บอกกับพลเอกทวีปไปว่า
ขอให้รอการแต่งตั้งโยกย้ายในปีหน้า
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันนะครับ
ว่าไม่มีการพิจารณาเปลี่ยนตัวเลขาธิการสมช.
ส่วนการแต่งตั้งยกย้ายในทหารขนาดนี้

ขออย่าห่วงในเรื่องดังกล่าว
สำหรับการพูดคุยสันติสุขกับกลุ่มมาราปาตานี

โดยทางการมาเลเซียให้ความร่วมมือกับทางการไทยอย่างเต็มที่

ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันหรือว่า เอ็ม โอ ยู ทั้งเรื่องการคมนาคมและการพาณิชย์ การทำรั้วชายแดนเพื่อป้องกัน
ชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงปัญหาบุคคลสองสัญชาติ ซึ่งมาเลเซียมีความเต็มใจที่จะช่วย เนื่องจากมาเลเซียเองไม่อยากให้มีคนสองสัญชาติ
เหมือนกัน แต่ขณะนี้ยังขาดเครื่องมือในการตรวจสอบบางชนิด
โดยเฉพาะเครื่องมือในการตรวจสอบใบหน้าครับ